ก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงใหญ่กระบอกเสียงสำคัญเลยนะคะ
ที่ออกมาพูดถึงเรื่องของเสือดำ

รวมไปถึงมีการจัดกิจกรรมคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ด้วยนะคะ
หัวใจเสือดำเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ท่ามกลางบรรดาแฟนเพลงโอ้โหนับหมื่นคนได้ค่ะคุณผู้ชม
โดยพี่แนบเนี่ยนะคะก็ลั่นคำพูดเอาไว้บนเวทีเลย
บอกว่าที่ผ่านมาตัวเขากับสมาชิกในวง
เดินหน้าต่อสู้เพื่อเสือดำมาอย่างเต็มความสามารถ
เพราะว่าไม่อยากให้เรื่องนี้มันเงียบหายไป
ขอบคุณแฟนเพลงทุกคนที่มาร่วมบันทึกประวัติศาสตร์ครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ
เพลงที่ ไว้อาลัยให้กับ เสือดำถั่วอรุณที่ถูกยิงตายครับ อยากให้ทุกคน เปิดแฟลช เพื่อเป็นการไว้
คือรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายจากคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ
ว่าจะนำไปมอบให้กับมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสัตว์ป่า
เพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ในการที่จะปฏิบัติงานต่อไปนะคะ
ซึ่งคอนเสิร์ตครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมาก
เพราะว่าอย่างที่บอกแหละคุณผู้ชมว่าคนไทยทุกคนเนี่ยก็ไม่อยากเห็นเสือดำตายฟรีเหมือนกัน
ตั้งแต่ต้นเลยว่าจะจัดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมานะคะแล้วครั้งนี้ก็สำเร็จแล้ว
อยากให้เรื่องนี้มันได้มีการติดตามกันอย่างต่อเนื่องไปว่าบทสรุปสุดท้ายแล้วมันจะออกมาเป็นยังไง
อย่างที่เราทุกคนคาดหวังเอาไว้หรือเปล่า
ยังมีดาราอีกหลายต่อหลายคนที่ไม่นิ่งนอนใจในเรื่องนี้แล้วก็ได้ผุดโครงการต่างขึ้นมามากมายนะคุณผู้ชม
ยังไงเดี๋ยวเราเป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าหน้าที่
แล้วก็รอดูกันอีกทีแหม่ทั้งได้สนุกกับเสียงเพลงนะคะ
แล้วก็ได้บุญกันอีกด้วยนะเพราะได้ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่มูลนิธิที่ดูแลสัตว์ป่าด้วยนะคะ